คุณผู้ชมคะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทุ่มเทพระวรกายในการพัฒนาข้าวไทยนะคะจนได้มาซึ่งทฤษฎีเกษตรแนวใหม่
ทำให้คุณเชษอดีตมือกลองวงสมายบัฟฟาโลก็ผันตัวเองเลย
มาเป็นเกษตรกรแบบเต็มตัวเลยนะคะ ได้น้อมนำหลักคำสอนของพระองค์มาใช้ในการ
ดำเนินชีวิตติดตามจากรายงานค่ะ
จะช่วยให้ดินร่วนช่วยเพิ่มปุ๋ยกากพืช
ทำให้ลักษณะเนื้อดินดีขึ้นเหมาะสำหรับจะทำนาในฤดูต่อไป
พระราชดำรัฐพระราชทานแก่ผู้นำกลุ่มชาวนา
เมื่อเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ หากชีวิต
จากแนวที่ในหลวงท่านได้แนะนำต่างๆเนี่ยผมนำมาใช้เนี่ย
คือว่าถ้าเกิดผมทำนาอย่างเดียวเนี่ย
แต่ก่อนทำนาอย่างเดียวมันไม่พอ
เพราะกว่าจะเก็บเกี่ยวเนี่ยมันต้องยิ่งข้าวอายุยืนเนี่ย

จะใช้อายุยืนยาวมากสี่เดือนห้าเดือนบางทีหกเดือน
ข้าวอายุยืนเนี่ยคนกินแล้วก็จะเรียกว่าอายุยืน

ระหว่างรอข้าวก็เราเราต้องมีส่วนผสม
กินจากได้เก็บเกี่ยวจากพวกพืชผลไม้
ไม่ว่าจะมะม่วงมะพร้าวมะนาว
เสร็จแล้วเราก็ขอให้เรามีกินอยู่ก่อน

พ่อของแผ่นดินไทย
เชษเอมเปียหรือเชษสมายบัฟฟาโล
ผันตัวจากนักดนตรีมาทำเกษตรอินทรีย์
เริ่มจากการลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง
ศึกษาการปลูกข้าวแบบจริงจัง
มาพบกับทฤษฎีไร่นาสวนผสม
ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง

ตามพระราชดำรัฐของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

โดยนอกเหนือจากการทำนาแล้ว
ยังมุ่งเน้นการปลูกพืชแบบผสมผสาน
การที่ปลูกพืชต่างๆที่ผมเป็นทั้งพืช สวนผสมทั้งนาเนี่ย
ผมไม่ใช่แค่พอกินอย่างเดียวนะครับ
คือพอเพียงตอนแรกผมเริ่มจากการที่ว่า ผมพออยู่พอกิน พอเลี้ยงตัวเองได้
แล้วก็ พอเลี้ยงตัวเองได้โดยที่เราไม่ต้องไปขอใคร
เราก็เราก็เริ่ม ออยู่ได้ตัวตัวเองแล้วเขาเรียกพอเพียง
พอเพียงแล้วเราก็พอในเรื่องอื่นเนี่ยเอาคำว่าพอที่เราไม่มีกิเลสในเรื่องอื่น
เราไม่ต้องไปซื้อรถซื้อบ้านอะไรใหญ่ตรงใหญ่โต
พอเพียงของเราคือไม่ต้องหรูหราก็ได้ อยู่แบบว่าไม่ต้องไปฟุ่มเฟือย
อยู่แบบว่าใช้พอมีพอกินแต่เราอยู่ได้อยู่ได้ด้วยตัวเอง
ไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยใครมันได้ผลผลิตเยอะนี่
เพราะแนวคิดเราได้จากพระองค์ท่านเราเราแนวคิดเราได้อีก
เราก็มันก็เหลือแล้วจะไปไหนเพราะเราก็ไม่เที่ยวไม่อะไรไม่ฟุ่มเฟือยไม่อะไรปุ๊บ
เหลือจากนาทีเป็นก้อนเป็นก้อนเงินก้อนใหญ่
จนว่าผมเนี่ยเหลือจนทำโรงทานได้แล้วกันครับ
ให้แจกจ่ายชาวบ้าน คนยากคนจนคนเฒ่าคนแก่คนพิการมารับของได้
เรามากินที่นั่นก็ได้มาเอาของกลับไปก็ได้
หรือว่าไม่ใช่แค่โรงทานที่ในตำบลที่ผมอยู่
ถิ่นฐานที่เขาธุรกันดารที่เขามาขอมา
ที่ว่าผมพอช่วยได้ช่วยตามกำลังนะครับ
จากใจ พ่อหลวง เชษฐ์ยังเล่าให้เราฟังว่าเมื่อสิบปีก่อน
ข้าวหอมนินและข้าวไรซ์เบอรี่ยังไม่เป็นที่รู้จัก
แต่ด้วยแนวคิดที่ไม่เหมือนใครเขาจึงศึกษาวิธีปลูก
จนสามารถทำนาข้าวแบบปลอดสารพิษเลี้ยงตนเองได้
และเหลือพอที่จะแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้าน
ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดในชีวิต
ที่สามารถทำตามแนวพระราชดำริชีวิตพอเพียงจนประสบผลสำเร็จ
ศลเอา ไว้ น้อมกาย และใจ สิ่งที่ผม ภูมิใจที่เกิดมาในยุค รัชกาลที่
เก้า แล้วผมเดินตามรอยเท้าพ่อ ตาม แนวพอเพียงเนี่ยมานานแล้วด้วย
ปีกว่า ที่เต็มๆนะเจ็ดปีในการปฏิบัติทั้งหมด
ปีอยู่เต็มๆเนี่ยผมบอกเลยว่าผม เป็นพบความสุขที่แบบมันสดใสรุ่งเรืองมาก
เพื่อเป็นการตอบแทนพระองค์ท่านว่าท่านทำให้ลูกคนนี้เป็นเป็นคนดี